ไปตื๊ดกันหน่อย เฮ้ย ไปดิ เฮ้ย

ไหวระดับพี่เออแต่เข่าพี่ไม่ค่อยดีอย่าไป

ไปไหมจ๊ะดอม ไปครับไป ไปด้วยกันค่ะ
เขาบอกว่ากาดประจำสถานบันเทิงแห่งนี้ปกตินะ

เขาต้องดูแลความเรียบร้อยต่างคอยตรวจค้น

แต่ถ้าวันหนึ่งอะหน้าที่มันก็อยากทำ
แต่มันมีศิลปินในดวงใจมา

ทรงอเมฆก็พอที่แด่ล่างคนลุกกว่า
มันทำอย่างไร
ก็ลุงใจมา
โอ้โหหน้าตากับท่าทางก็ได้มากเลยนะก็มันมากนะ
ตอนแรกตอนแรกตอนแรกสเต็ปนิดเกรงใจหน้าที่
โอ้โห หน้าตากับท่าทางกันได้มากเลยนะก็มันมาก
ตอนแรกตอนแรกตอนแรกสเต็ปนิดนิดเกรงเกรงใจหน้าที่ เกรงใจความมีหน้าที่ต้องทำรักหน้าที่ตัวเอง ยังส่องไฟอยู่นะ
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวสักพักเออไม่ไหวเว้ย

ขอเจ้าของร้านบอกเดี๋ยวไปดูความปลอดภัยที่หน้าเวที

ขอติดขอบขอติดขอบ

คือพี่กาดท่านหนึ่งค่ะ เออ อะ เออตาม มานะเอาดูเลย พี่เบิร์ดอย่ายอม มา อ๋อ น่าจะ ตามพี่แนบมานานแหละอืมโอ้โห ยอดอะ ครับผมฮะ นี่เขาเรียกไม่บกพร่องในหน้าที่เลยนะ
ผมนี่ถ้าศิลปินที่ผมชอบมานะ

นูโวไมโคร